อีกหนึ่งเหตุเกิดขึ้นที่นครนายยกนะครับที่บ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง
อยู่มีผู้ชาย๓คนเป็น๓คนแล้วก็เป็นชายแปลกหน้าด้วยนะ
ผู้หญิงเจ้าของบ้านบอกไม่เคยรู้จักเลย
มาตะโกนถามอยู่หน้าบ้านถามหาคนชื่อบอยบอยอยู่ไหมบอยอยู่ไหม
ผู้หญิงเจ้าของบ้านบอกไม่มีใครชื่อบอยอยู่ในบ้านหลังนี้
ปรากฏว่าชายสามคนนั้นฮะอารวาสเลยล่ะครับ
คว้ามีดเงื้อมือขึ้นจะฟันนะฮะ
ทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจต้องเข้าไปบุกจับตัว
ตรวจสอบค้นในกระเป๋าพบยาเสพติดด้วยนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ของผมแล้วพี่จงครับผม เออพี่จงครับผมไม่ใช่แล้ว ไม่ยุ่งแล้ว ในกระเป๋า เออ เออก็รู้เดี๋ยวรู้ฮะไปเตะไป ผมไม่ยุ่งแล้ว
ผมกินเหล้าเมายาพอแล้วคุณที่บ้านของผมพี่
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตีสองเลยนะฮะกลางดึกเลยนะครับ
ซึ่งจริงแล้วตำรวจสพบ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุมีเหตุทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธมีด
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านหลังหนึ่ง
พอไปถึงก็พบผู้ชายสามคนนี้นะครับ
คือนายทันพิรุณแก้วใหญ่อายุยี่สิบสี่ปี
นายคมสรรสาสินอายุ ยี่สิบสี่ ปี
และนายจตุรวิทย์อยู่เริกอายุ ยี่สิบเก้า ปีอยู่หน้าบ้านครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอตรวจค้นตัว
พบยาไอซ์อยู่ในกระเป๋ากางเกงของนายจตุรวิทย์
แล้วก็ยังพบอาวุธเป็นมีดปลายแหลมยาวประมาณยี่สิบสองนิ้ว
พอค้นเจอเจ้าตัวปฏิเสธทันทีครับ
บอกว่าไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผม
ทางด้านของนางสาวเกรดทิพย์กลมกลางอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นคนโทรแจ้งตำรวจบอกว่า
ทั้งสามคนขับรถมาจอดหน้าบ้านถามหาคนชื่อบอย
เธอก็เลยตอบไปว่าไม่มีคนชื่อนี้ในบ้าน
ทีนี้แหละครับทำให้นายจตุรวิทย์ไม่พอใจครับ
เดินไปหยิบมีดที่อยู่ในรถเงื้อมือจะฟันเธอ
แต่สามีของเธอมาห้ามเอาไว้จนสามีถูกฟันที่มือจนบาดเจ็บนะครับ
ตัวเธอเองก็วิ่งหนีไปหลบบ้านญาติซึ่งอยู่ใกล้กัน
นายจตุรวิทย์ก็วิ่งไล่ตามใช้มีดนี่แหละครับ
ฟันกระจกบ้านแตกเสียหายกระทั่งเจ้าหน้าที่เข้ามาจับกลุ่มตัวทั้งสามคนนะครับ
อยู่อยู่เขาขี่มาอย่างแรงเลยถอยมาอย่างแรงเลย
หนูก็ตกกระใจหนูก็วิ่งออกมาดูกัน
เขาก็ถามหาใครไม่รู้บอกไม่มีหรอก บอกไม่มีใครอยู่นี่หรอกกูไม่รู้

คือนายทันพิรุณนายคมสรรแล้วก็นายจตุรวิทย์
ก็บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนนะครับ
แล้วก็มียาเสพติดคือยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเลยนะฮะ
แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งก็คือออกนอกเคหสถาน
แต่ทีนี้ครับมีผู้ต้องหารายหนึ่งคือนายจตุรวิทย์เนี่ย
ปฏิเสธเรื่องของข้อหายาเสพติดนะครับ